อะจากนักร้องสู้ชีวิตมาต่อกันที่นักแสดงตลกสู้ชีวิต
จอยชวนชื่นกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมเห็นหน้าฉากเนี่ยพี่จอยอารมณ์ดีเฮฮา
แต่จริงเนี่ยพี่จอยเนี่ยเป็นคนขยันทำมาหากินเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตคนนึงเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะช่วงนี้เรียกว่าหลายคนนะเขาก็แบบว่าไปวัดกันเขาก็ไปงานวัดอะไรง่ายว่างานวัดนั่นแหละค่ะ
ในงานเนี่ยเขาก็จะมีมหรสบมีงานรื่นเริงมีการเปิดบูธให้พ่อค้าแม่ค้าได้มาเปิดท้ายขายของ

ใช่ค่ะหนึ่งในนั้นอย่างที่บอกว่าพี่จอยชวนชื่นของเราเนี่ยก็ไปขายของที่งานวัดนี้ด้วยพี่แกขายขนมควันทะลักนะชื่อน่ารักมากเลยเนาะ

ซึ่งพี่จอยเนี่ย ไม่ได้ไปคนเดียวใช่ค่ะเขาบอกว่าขายดีมากขนมนี้แล้วพี่จอยไม่ได้ไปคนเดียวพาลูกสาวไปขายของด้วยที่วัดสุทธิสะอาดถนนนิมิตรใหม่ เคยกินอยู่
พอดีวัดเนี้ยมันเป็นวัดที่อยู่ตรงข้ามบ้านพี่จอยพอดิบพอดีเลยพอว่างจากการถ่ายละครพี่จอยก็ผันตัวเองไปเป็นแม่ค้ากับลูกสาวค่ะเนี่ย
เรียกว่าตัวพี่จอยเนี่ยไม่หมินเงินน้อยไม่คอยวาสนาและคำนี้พี่จอยไม่ได้กล่าวเองนะเป็นคำพูดจากปากของพ่อดมชวนชื่นค่ะคุณผู้ชม
อะไรที่ทำแล้วได้เงินพี่จอยทำหมดเลยต้องชื่นชมจริงนะคะส่วนใครที่เมาส์ว่าโอ้โหเป็นถึงตลกดังมาขายของงานวัดตกอับหรือเปล่า
บอกตรงนี้เลยนะคะว่าพี่จอยเนี่ยไม่ได้ตกอับจ้านี่ผลงานละครเขามีเยอะมากนะเพิ่งบวงสรวงละครกันไปกับพระนครสองสี่หนึ่งศูนย์กับอีกเรื่องหนึ่งนี่
แม่สื่อตัวร้ายกับนายโปลิสเป็นยังไงปังไหมล่ะเออเพียงแต่เขาเป็นคนขยันเท่านั้นเอง นี่ว่าไปนี่ไปขอทำสกู๊ปอยู่นะ
หรอใช่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวรอบหน้าแกจะไปแถวบ้านอีกอ่าพอแล้วล่ะแกบอกอุ้ยนี่ไงใครหลอกเธอมาหากินจริงนี่เรื่องจริงนะคุณยอดเลยค่ะใช่ค่ะ